สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เช้านี้อยู่กับเราสองสาวค่ะพลอยและเชอรี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
ข่าวแรกมาเริ่มกันที่แม่โบแวนด้าและน้องมะลินะคะตอนนี้ก็ถูกกักตัวเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน
ตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่าแม่โบเนี่ยเดินทางไปที่ประเทศกลุ่มเสี่ยง
ก็คือประเทศญี่ปุ่นพอกักตัวเสร็จปุ๊บค่ะแม่โบเองพาลูกสาวไปโรงพยาบาล
เพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ด้วยซึ่งผลการตรวจก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพซึ่งเป็นหลักฐานยืนยันพร้อมกันค่ะ
ภาพนี้แหละเป็นผลการตรวจจากโรงพยาบาลที่แม่โบโพสต์เอาไว้
ยืนยันว่าทั้งของเธอและน้องมะลิไม่พบเชื้อนะคะรวมไปถึงทุกท่านที่ไปทริปเดียวกัน
ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงดีโดยแม่โบยังได้ขอโทษที่การเดินทางครั้งนี้
ทำให้หลายคนเป็นห่วงและเกิดความไม่สบายใจรวมถึงขอบคุณทุกข้อความที่ส่งกำลังใจมาให้
และทุกข้อความสำหรับคำแนะนำตักเตือนรวมถึงคำชี้แนะต่างด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคุณในการที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสังคม
ไม่ใช่แค่แม่โบยังมีดาราอีกหลายคนที่เดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยง

ใช่แล้วค่ะนี่ก็ครบสิบสี่วันแล้วนะแม่โบบอกว่า
ไม่ติดเชื้อนะสบายใจกันได้นะคะ
แต่ว่างานเลื่อนงานยกเลิก
แบบนี้จริงๆแล้วงานการแสดงของลำไยเนี่ยค่อนข้างเยอะแน่นเอียดทุกคืนเลยศิลปินหลายท่านโดนพิษโควิดเล่นงานเหมือนกันยกเลิกงานกันมากมายแต่ว่าลำไยเองเนี่ยคิวงานยังแน่นเอียดอยู่นะคะก็เพื่อเป็นการการันตีว่าคิวแน่นจริงบันเทิงไทยรัฐก็เลยตามเธอไปถึงกองถ่าย เอ็ม วี ค่ะแล้วก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะก็ไปดูอัปเดตค่ะเธอเออเธอก็ยังทำงานปกตินะเต็มที่สุด
ที่ก็ยังยังยังไปอยู่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทางผู้จัดเขาไม่ได้ยกเลิกวันหนึ่งก็งานสองงานค่ะประมาณนี้ค่ะ ยังไปเรื่อยๆแล้วก็มีการบอกเขาว่าตอนนี้คือไวรัสมันกำลังแบบระบาดนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตเวลาขอความร่วมมือเวลาจับมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออนุญาตฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็ถ่ายรูปหนูให้ถ่ายแต่ว่า
ก็คือขออนุญาตว่าไม่กอดไม่หอมแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตฉีดแอลกอฮอล์ที่มือก่อนถ่ายรูปทุกครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยแต่นี่ก็ถือว่าเป็นการป้องกันผู้อื่นกันไปด้วยนะคุณนะ
คุณผู้ชมลองมาคำนวณค่าเสียหายของสาวลำไยเล่นกันดูดีกว่า
ถ้างานละแสนสองศูนย์เงินไปสี่แสนแปดค่ะ
แต่ถ้างานละแสนสามแล้วก็ห้าแสนสองเลยทีเดียว

แต่ก็บอกเลยว่าที่แสนสองแสนสามเนี่ยเธอไม่ได้ว่ารับเต็มคนเดียวนะ
ลูกวงอีกสมาชิกวงอีกนะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับศิลปินทุกคน
แล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยน่าจะเข้าใจนะเวลามาขอกอดขอหอมขอถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
ปินก็จะบอกว่าห่างกันไว้ก่อนถ่ายรูปได้

อย่าไปโกรธเขาต้องเข้าใจ

ศิลปินก็อยากจะกรี๊ดอยู่เออเข้าใจกัน